นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นกันมาได้นะคะ อืม
เอาล่ะมาอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็ใกล้ตัวเหมือนกันนะคะ
รถตู้สายสนามบินสุวรรณภูมิ

คือเขาบอกว่ามีเรื่องร้องเรียนมา
รถตู้เนี่ยวิ่งน้อย ทีนี้ก็เลยมีการรับผู้โดยสารเกินพิกัด
เวลาเข้าไปนั่งอยู่ในรถตู้เนี่ยถึงขั้นจะต้องยืน
แล้วก็มีอย่างนี้เอาหัวไปปิดนั่งไม่สบาย

ยืนก็แล้วสังเกตความเร็วรถวิ่งเร็วด้วยนะคะ
หลายคนก็เป็นห่วงว่านี่มันจะเกิดอันตรายขึ้นหรือเปล่า
นี่ก็เป็นคลิปจากผู้โดยสารหนึ่งในผู้โดยสารในรถนะคะ
ที่วิ่งระหว่างสุวรรณภูมิปากน้ำ
มีผู้ใช้บริการนั่งเต็มรถแล้ว แต่ว่าคนขับเนี่ยก็ยังจอดรับคน
ส่งผลให้คนที่ขึ้นมาเพิ่มเติมต้องยืนโดยสารเสี่ยงต่ออันตรายนะคะ
อีกทั้งรถก็แล่นด้วยความเร็วสูง
ถ้าเบรกกระทันหันหรือเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิด
ทำให้เกิดการสูญเสียจำนวนมากได้ค่ะ
ซึ่งคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปวิจารณ์กันหนักเลยค่ะชาวเน็ต
ผู้ที่ใช้บริการเป็นประจำเนี่ยก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะคะ
บอกว่าเป็นเรื่องปกติของรถตู้โดยสารเกือบทุกสาย
แล่นเข้าสนามบินสุวรรณภูมิในชั่วโมงเร่งด่วนค่ะ
เนื่องจากรถมีให้บริการน้อย
ถ้ารอคันต่อไปก็อาจจะทำให้เข้างานสาย
ถ้าใช้บริการรถแท็กซี่แน่นอนจะทำให้ต้องเดือดร้อนเงินในกระเป๋านะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ใช้บริการก็เป็นพนักงานหาเช้ากินค่ำ
พอเป็นแบบนี้บางส่วนก็เลยยอมยืนโดยสารแบบไม่มีทางเลือกค่ะ
ภาพแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเห็นมานานหลายปีแล้วเป็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็ไม่มีการแก้ไขจากหน่วยงานภาครัฐแต่อย่างใดด้วยค่ะ
ล่าสุดกองตรวจการกรมการขนส่งทางบก
เปิดเผยกับทีมข่าวว่าเห็นคลิปนี้แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยเตรียมที่จะลงพื้นที่ตรวจสอบ
เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไป
ว่าจะทราบผลเร็วนี้นะคะ
คุณผู้ชมที่เคยโดยสารหรือว่าทำงานอยู่แถวนั้นเนี่ย
ก็ส่งข้อความมาคุยกับเราได้ว่า

คือตอนแรกก็แอบคิดว่าถ้าเป็นรถบัส

แต่นี่รถตู้มีตัวยืนด้วยเหรอ นั่นน่ะสิ
ยืนตรงไหนดีกว่าเพราะรถตู้จริง

เพราะว่ามันอันตรายนะ

ใช่ จับเบาะ จับหน่อยอย่างเงี้ยเหรอ ใช่นี่คิดถึง จับหน่อย
คิดถึงรถตู้ที่คล้ายกับโอ่ง สี่สิบเอ็ดค่ะอันนั้น สี่สิบเอ็ดคน
คิดถึงเหมือนกันว่าเขาจะต้องยิ่งกว่านี้แน่นอน

สำหรับเรื่องนี้กรมการขนส่งทางบกเขารู้เรื่องแล้วนะคะ